ส่วนเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิต
อยู่ในห้องพักในหอพักแห่งหนึ่งมาหลายวันแล้วนะครับ
ห้องพักเนี่ยอยู่บนชั้นสามของหอพักแห่งนี้นะครับ
ซึ่งหอพักอยู่ในพื้นที่ถนนศรีชมชื่นในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายนัทธวุฒิสันเสริญอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวสกลนครนะครับ
ก็นอนหงายอยู่บนเตียงคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสี่ถึงห้าวัน

มียานะบรรเทาอาการปวดมีใบนัดของแพทย์นะครับ
เพราะว่าผู้ตายเข้ารับการรักษาอาการป่วยของแพทย์อยู่หลายครั้งนะครับ

สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
แต่ทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
เขา ลือหรือว่าตั้งข้อสังเกตสาเหตุการตายว่านอกจากโรคประจำตัวแล้ว
มันมาจากอาถรรพ์เรื่องของทางสามแพร่งด้วยหรือเปล่า
ทางสามแพร่งหรือว่าทางผีผ่านเนี่ย
เพราะว่าหอพักที่อยู่ชั้นสามในห้องของผู้ตายเนี่ย
ประตูห้องพักผู้ตายถ้าดูดีดีจะพบว่า
พื้นที่ประตูมันตรงกับถนนหน้าหอพักที่เป็นทางสามแพร่ง
ลักษณะแบบนี้นะฮะมันจะพุ่งตรงไปพอดีเนี่ย
ก็ตามความเชื่อนะ วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยไปที่หอพักแห่งนี้นะครับ ไปคุยกับ ภรรยาของเจ้าของหอพัก
ซึ่งได้เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า
ก่อนจะมีคนไปเจอศพผู้ตายอยู่ในห้องสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์ที่แล้ว
แม่ของสามีนะตัวสามีด้วยที่เป็นเจ้าของหอพัก
หลานสาวแล้วก็ตัว นางเพ็ญพรที่เป็นภรรยาเจ้าของหอพักที่คุยกับคุณนฤทธิ์เนี่ย
รวมทั้งหมดสี่คนมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นเหมือนกัน
ทั้งสี่คนฝันเหมือนกันว่ามีคนจำนวนมากมาหาที่บ้านมาที่หอพัก
คล้ายกับเหมือนกับจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ซึ่งเธอเชื่อว่าเจ้าที่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลหอพัก
น่าจะมาบอกเหตุลางร้าย แล้วก็มีเหตุการณ์ลูกค้าเสียชีวิตในห้อง
เรื่องของทางสามแพร่งที่ชาวบ้านเชื่อกันเธอยอมรับว่า
ไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนและก่อนที่จะสร้างหอพักแห่งนี้
ก็ไม่ได้ดูเรื่องห่วงจุ้ยไม่ได้เชิญสินแสอะไรมาดู
เพราะว่าดูแค่เรื่องความสวยงามในการสร้างหอพักเท่านั้น
พี่เลยแต่ไม่รู้มาทำอะไร มาเหมือนกับมาเจอกันแต่ไม่ได้พูดคุยนะคะในความฝันไม่ได้
ทุกคนตายกันเลย อ่าบ้านหลังเนี้ยค่ะ บ้านหลังหลังบ้านพี่อะวันเกิดเหตุก็มีคนเต็มบ้านเลยคราวเนี้ยแต่ว่าเราฝันก่อนเกิดเหตุแค่ข้ามคืน บ้านหลังไหนครับ ไม่รู้สึกว่าจากที่คุยไม่ใช่แค่
มีใครบ้างอะที่ เอาแม่แม่

แกก็ฝันของเดือนที่แล้วก่อนแกแกมานอน
แกฝันว่ามีคนมาเต็มบ้านเหมือนกัน

แต่ว่าคนคนลักษณะคนไม่เหมือนกันแค่นั้น

พี่คิดว่าพี่คิดดีทำดี

ตอนแรกก็คิดว่าที่ว่าตอนแรกคิดว่าเป็นหุ่น

แล้วคราวนี้ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่เขา
เปิดประตูเข้าไปเก็บพิสูจน์หลักฐานอะไร

ตอนเห็นคือพูดจริงนะว่าเห็นว่านั่งอยู่

เราอาจจะเห็นเป็นภาพหลอนก็ได้ คุณยายของผู้ตายก็ทราบข่าวแล้วตำรวจก็แจ้งเรื่องให้แล้วนะครับมารับศพของหลานไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่สกลนครแล้วนะครับส่วนวันพรุ่งนี้หอพักแห่งนี้ก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย